นักร้องนำวงลิงคินปาร์คนะคะ
สำหรับเชสเตอร์เบนิงตันที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง
ซึ่งก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาแฟนเพลงเป็นอย่างมากเลยนะคะ
รวมไปถึงศิลปินไทยในบ้านเราด้วยเหมือนกันที่รู้สึกถึงการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มกะลาค่ะที่ยกย่องให้เชสเตอร์เนี่ยเป็นตำนาน
ลิงคินพาร์คหรือว่าวงถือเป็นวงสากลวงแรกที่เขาเคยติดตาม
เคยใช้เพลงประกวดและยังเป็นแรงบันดาลใจของเขาในวัยเด็กอีกด้วยนะคะ
ทางด้านปั๊บโปเตโต้บอกว่าตัวเองตกใจมากที่ได้ทราบข่าวร้าย
หลังจากที่ตัวเองเพิ่งจะลงจากเวทีคอนเสิร์ต
กล่าวว่าเชสเตอร์เป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงและทำเพลงของเขามานานด้วยเช่นกันค่ะ
เช่นเดียวกับเจ๋งบิ๊กแอสนะคะที่โพสต์ว่า
เชสเตอร์เบนนิงตันเป็นนักร้องที่ทรงพลังที่เขาชื่นชอบ
เป็นแรงบันดาลใจในการร้องเพลงช็อกกับข่าวนี้มาก
และไม่น่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นเลยค่ะ
ในขณะที่เจี๊ยบวัฒนานะคะได้โพสต์ไว้อย่างน่าเศร้า
เงื่อนไขของพระเจ้ากับคนบางคนแปลกมาก
เขาจะทำให้คนรักได้อย่างมากมายแต่เขาจะรักตัวเองไม่ได้
งั้นหรือแล้วก็ติดแฮชแท็ก
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ